ไปดูสถิติโลกของลิซ่านะคะ
ลิซ่าเองก็คือเรียกว่ามีการบันทึกสถิติโลกเลย
จาก Guinness World Record มีเพิ่มอีกสองอัน

มีเพิ่มอีกสองก็คือศิลปินเคป๊อปหญิงเดี่ยว
ก็เรียกว่าทำยอดสตรีมมิ่งผลงานทะลุ หนึ่งพัน ล้านครั้ง
แล้วก็สองศิลปินเดี่ยวเคป๊อป
อันนี้๑๐๐ล้านครั้งแบบเร็วที่สุดเหมือนกัน
ขณะที่ห้าสถิติโลกของลิซ่าแบ็คพิ้งก่อนหน้านี้
มีอะไรบ้างหนึ่งเป็นศิลปินเดี่ยวเคป๊อปคนแรก

ผู้ติดตามคือ เก้าสิบสามจุดสาม ล้าน ฟอลโลเวอร์ ค่ะ
คือแซงไซ
ศิลปินเกาหลีรุ่นพี่ใช่กังนำสไตล์
ครองอันนั้นคือห้าสถิติโลกอยู่เดิม

มีศิลปินเดียวฝ่ายหญิงก็ต้องมีฝ่ายชายใช่ไหมค

จองกุกไม่รู้อย่าพึ่ง
ด้วยระยะเวลา สี่ร้อยเก้า วัน

พอประเด็นนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะแน่นอนเหล่าอาร์มี่
พร้อมใจกันทวิตแสดงความยินดีกรี๊ดกราดด้วยความดีใจที่
น้องเล็กของวงจากความพยายามที่ทำงานมาตลอด เก้า ปีเต็มเนาะ
ในที่สุดมันก็เห็นผลอะไรแบบนี้
แสดงความยินดีกับทั้งคู่เลยนะ อื ม อืม มัน Guinness Book เลยนะ Guinness World Record มาเลย ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย
กว่าเดิม เพิ่มเวลา